ครับคุณผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องของการเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุ
ปรากฏว่ามีคุณตาท่านหนึ่งวัยแปดสิบสามปี

ท่านหอบเงินครึ่งแสนเลยเอาไปจ่ายคืนซะนะฮะ
นี่คือคุณตาทวีหรือว่านายทวีภูลกระโทกอายุ แปดสิบสาม ปี
นะครับก็เป็นชาวตำบลละลมใหม่ละลมใหม่พัฒนา
อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
คุณตาก็เดินทางเข้าไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของอบตละลมใหม่พัฒนา
โดยคุณตามีความประสงค์จะจ่ายเงินคืนเบี้ย
ยังชีพผู้สูงอายุที่คุณตาได้รับมาเกือบเจ็ดปี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณตาคือได้รับเงินบำนานพิเศษ
กรณีบุตรชายซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจ
และเสียชีวิตไปในการปฏิบัติหน้าที่เมื่อปีห้าเจ็ดนะครับ
แล้วก็เพิ่งจะมาได้รับเงินเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับ
โดยกรณีนี้นะฮะเนื่องจากคุณตาก็ติดตามข่าวสาร
บอกว่าตอนนี้มีผู้สูงอายุหลายท่าน
ถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งซ้ำซ้อนกับเงินบำนานพิเศษ
ตัวคุณตาเองก็บอกว่างั้นตาอยากจะคืนเงินให้หลวง

ก็เลยเดินทางเข้าไปพูดคุยกับนายกอบตละลมใหม่พัฒนา
เพื่อสอบถามถึงรายละเอียดนะครับในส่วนของเงินที่ซ้ำซ้อนกันมานะฮะ
ก็ปรากฏว่าคุณตาบอกว่าเออก็ถ้ามันเป็นปัญหานักก็อยากจะคืนอยากจะคืนเลยนะฮะ
ตอนนี้รับมาก็รู้สึกไม่สบายใจก็อยากจะคืน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตนก็ได้รับเงินบำนานพิเศษ
ในส่วนของความช่วยเหลือของลูกชายมาแล้ว
และไม่อยากให้เกิดปัญหาตามมานะครับ
แต่ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องรอฟังนะคุณเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นายกได้โพสต์แล้วก็บอกว่ารอก่อน
กำลังดูเรื่องของระเบียบในการเรียกเก็บเงินคืน

เออนะฮะก็ต้องดูว่าเอ๊ะคุณตาเนี่ย
ประสงค์ที่จะจ่ายเงินคืนให้แก่ทางรัฐ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทเนี่ย
จะยังไงต่อนะฮะทีนี้ก็นี่ครับ
เขาจะพิจารณาอย่างไรต่อไปด้วยนะฮะ
แต่ว่าจริงคุณตาบอกว่ามีความประสงค์จริง
อยากไปเบิกเงินที่ธนาคารเลยนะครับ
แล้วให้เจ้าหน้าที่ไปด้วยกันเลย
แล้วก็รับเงินคืนไปให้ครบเลย ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
และเดี๋ยวถ้ามันมีมาตรการอื่นค่อยว่ากัน
เกิดมีมาตรการจากรัฐจากกระทรวงการคลังมา
บอกว่าไม่ต้องคืนเงินเดี๋ยวเงินนี้อบตก็ต้องเอาไปคืนคุณตา